บินค่าไฟเดือนมีนาคมมาหรือยังครับ?
ค่ะ ค่ะยังไม่ได้เห็นยังไม่เห็นเลย มายังฮะ

แต่หลายบ้านก็เห็นแล้วก็บอกน้ำลายฟูมปากได้
เพราะว่าบางบ้านนะครับราคาค่าไฟ สูงขึ้นมาเป็นเท่าตัวครับคุณผู้ชมครับ อืม ค่ะ
บินค่าไฟที่ต้องจ่ายในเดือนเมษายนนี้เมื่อเปรียบเทียบกับเดือนมีนาคม
บินปัจจุบันเนี่ยนะครับ ต้องจ่ายสูงถึง เจ็ดพันสิบเอ็ด บาท ยี่สิบสี่ สตางค์
อะไรเนี่ยนี่แหละครับคุณผู้ชมฮะ
แล้วก็เพิ่มขึ้นเกือบเท่าตัวจากบินรอบที่แล้วเดือนมีนาคมใน สี่พันแปดร้อยยี่สิบเจ็ดบาทเจ็ดสิบเจ็ดสตางค์
ชาวเน็ตอีกรายโพสต์นะครับ
ค่าไฟที่เรียกเก็บเดือนเมษายนเพิ่มสูงขึ้นมากจาก เก้าร้อยสามสิบ บาท แปดสิบห้า สตางค์
เพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด บาทครับ

เพจดังครับเพจดังเนี่ยนะครับเขาเอามาโพสต์ข้อความของบุคลากรทางการแพทย์ท่านหนึ่งระบุว่า
ค่าไฟฟ้าเดือนนี้จุกคูณสามเท่าของเดือนก่อน
ขนาดขึ้นเวรโรงพยาบาลเยอะนะ
สงสัยต้องเพิ่มเวรอีกย้ายสัมมโนครัวไปนอนโรงพยาบาลเลย

คือปัญหาค่าไฟมันสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ
เพราะที่ประชุมคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานครั้งล่าสุด
และผู้ใช้ไฟฟ้าประเภทอื่นรอบเดือน
พฤษภาคมถึงสิงหาคมเป็นอัตราเดียวกันอยู่ที่ สี่บาทเจ็ดสิบเอ็ด สตางค์ต่อหน่วยฮะ

ไปดูท่าทีของทางพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมท่านบอกว่า
ค่าไฟแพงมันต้องไปดูว่าเกิดจากสาเหตุอะไร
ถ้าประชาชนเรียกร้องให้ลดราคาค่าไฟลงเนี่ย

ถ้าทำได้จะทำให้เพื่อไม่ให้เกิดความเหลื่อมล้ำ
ประชาชนจะได้ไม่ถูกเอารัฐเอาเปรียบ

ท่านบอกว่ามันอยู่ที่นะครับการประกอบการทางธุรกิจ
ที่มีข้อสัญญาและข้อผูกมัดต่างจำนวนมาก
ทำให้มันมีผลผูกพันครับคุณผู้ชมครับ